กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ คุณผู้ชมครับและเป็นวินาทีที่ครอบครัวของแม่ทิพย์จากจังหวัดสระแก้วนะครับ
จะต้องร่วมมือร่วมใจกันตอบคำถามเพื่อกู้วิกฤตให้ได้
เขาจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อลมหายใจใช้หนี้สินที่มีอยู่
ได้สำเร็จหรือไม่กับการตอบคำถามทั้งหมดให้ถูกสี่ข้อนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ดีสมาธิดี

เพราะว่าเรื่องที่จะนำมาตั้งเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวภายในครอบครัวของเรา นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอเชิญแม่ทิพย์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องเนี่ยแม่ทิพย์จะต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับ
ว่าเรื่องนี้แม่ทิพย์ตอบได้เอาไว้ในใจก่อน
แล้วส่วนเรื่องที่เหลือลองวิเคราะห์ดูว่าจะเหมาะกับพ่อชายไหมเหมาะกับลูกออยไหม

เพราะการที่พลาดพลาดอยู่ตรงวางเรื่องนี้เอง

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดสะแก้ว
เรื่องที่สอง พระพุทธศาสนา
เรื่องที่สาม น้องแกละ
เรื่องที่สี่ อาหาร
เรื่องที่ห้า ตายอรไทย
แม่ทิพย์ขอเรื่องน้องแฝดค่ะ
แม่ทิพย์เลือกตอบเรื่องแรกในเรื่องน้องแกละครับ
แม่จ๋าน้องแกละอายุเท่าไหร่แล้ว

ถ้าเปรียบเทียบกับเด็กปกตินะคะ ครับ

แล้วน้องแกะต้องไปหาหมอบ่อยไหมครับ
ถ้าสิริราชก็ทุกสองเดือนค่ะ
แม่จ๋าหนึ่งวันเนี่ยน้องแกะกินยาเยอะไหมครับ
คือยาเม็ดเนี่ยจะจะมีภูมิแพ้แล้วก็แก้เกร็งกันชัก
แล้วก็ก่อนนอนเป็นยาเม็ดนะคะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดไม่ใช่ข้อควรจำที่อยู่บนถุงยาโรงพยาบาลจิตเวชสะแก้วราชนครินทร์ของน้องแกละ
ตัวเลือกที่หนึ่งก่อนใช้ยาอ่านฉลากให้เข้าใจ
ตัวเลือกที่สอง อย่าเก็บไว้ในที่อับชื้นหรือแสงแดดส่องถึง

ดูวันหมดอายุของยาทุกครั้งที่ใช้
ตัวเลือกที่สี่รับประทานยาหลังอาหารอย่างน้อยสิบห้านาที
แม่เคยอ่านหน้าซองนะคะเวลาเภสัชให้มาแม่ก็จะมาตรวจทานดู
แม่คิดว่า แม่จำได้ค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วแม่ทิพย์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ดูวันหมดอายุของยาทุกครั้งที่ใช้ครับ

นี้จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ทำไมถึงเลือกจังหวัดสะแก้วครับ
เพราะคุณพ่อเป็นคนจังหวัดสะแก้วค่ะ

ขอเชิญพ่อชายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

วัฒนานครก็คือเกิดที่จังหวัดสาแก้ว

เคยเข้าไปสการะสารหลักเมืองสะแก้วไหมครับ

ตั้งอยู่ภายในปริมณฑลสวนกาญจนาพิเศษ
จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ความจงรักภักดี
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

และเป็นศูนย์รวมขวัญกำลังใจของชาวสะแก้วด้วยครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประตูของสารหลักเมืองสะแก้วมีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง สีขาว
ตัวเลือกที่สองสี

ตัวเลือกที่สี่สีน้ำตาล

ก็คิดว่าประตูน่าจะเป็นสีทองครับ

ถ้าพร้อมแล้วพ่อจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามสีทองครับ

ถามคำถามทั้งหมดสี่ข้อก่อนนะครับ

พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขอเลือกป้าครับป้าเลี่ยนครับ

แล้วพ่อจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าเรียนขึ้นมาตอบคำถามครับ

ตายอรไทย ตัวเลือก
ต่ายอรทัยครับ ขอ
เชิญป้าเลียดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วป้าเลี่ยนอยากเลือกตอบเรื่องอะไร

เรื่องอะไรนะครับ พ่อ อาหารค่ะ
เลี่ยนอยากตอบเรื่องอาหาร
แต่จริงแล้วเนี่ยนะครับ

มีแฟนเพลงของคุณตายอรไทยคือใครครับ

ไม่เป็นไรนะแต่ถือว่าเลือกแล้ว

จริงแล้วป้าเคยได้ฟังเพลงของน้องตายบ้างไหมครับ

เคยชอบเพลงไหนเป็นพิเศษไหม?

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

มีฉายาว่าอะไร

สาวติดดินและนางฟ้าลูกทุ่ง

สาวอีสานและเจ้าหญิงลูกทุ่ง

เราก็ไม่รู้นะว่าในใจป้าคิดอะไร

แล้วก็ยืนยิ้มกับตัวหนังสือ

ถ้าพร้อมแล้วป้าเลี่ยนเลือกตอบ

สาวดอกย่าและราชินีลูกทุ่งครับ

นั่นหมายความว่าครอบครัวเราได้เงินแสนกลับบ้านแล้ว
เหลืออีกเพียงข้อเดียวจะได้ล้านหรือไม่ได้ล้าน
ฝากชีวิตเอาไว้กับน้องออยแล้วครับ

เชิญน้องออยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องออยลูก เคยทานปลากระป๋องไหมอะ ทานประจำค่ะ ทานเพราะอะไร
ก็ประหยัดดีค่ะ แล้วก็ส่วนมากน้องชอบกินด้วยก็เลยกินประจำ
คำถามของเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับฉลากของปลากระป๋องนี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตราสัญลักษณ์ของปลากระป๋องตราสามแม่ครัว
คนซ้ายมือ ที่ถือฝาหม้อ ใส่เสื้อสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเหลือง
ตัวเลือกที่สองสีส้ม
ตัวเลือกที่สาม น้ำเงิน
ตัวเลือกที่สี่ สีแดง
หนูก็เคยกินปลากระป๋องยี่ห้อนี้นะคะ
ตรงกลางน่าจะเป็นสีแดง ข้างขวาน่าจะเป็นสีเขียว

ถ้าพร้อมแล้วน้องออยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เลือกที่หนึ่งสีเหลืองครับ

ก็ขอภาวนาให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

หนูได้ช่วยเหลือครอบครัวของเรา

ครอบครัวของแม่ทิพย์นะครับจากจังหวัดสะแก้ว
จะสามารถคว้าเงินทุนสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
หรือไม่กับการตอบคำถามในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
ตายอรไทยมีฉายาว่าอะไร

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ